ใครที่ใช้รถใช้ถนนแล้วก็มักจะดื่มเนี่ย
คือก่อนหน้านี้ค่ะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขเนี่ยบอกว่า

บางทีไม่ได้มาตรฐานมีการยัดเงินต่างนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยหยุดไว้ก่อนมีการปรับปรุงแนวทางกันใหม่
ล่าสุดวันนี้น่าจะเป็นคืนแรกที่มีการประกาศนำร่อง
เพราะจะมีการทดลองใช้และถ้าเกิดว่าได้ผล
ตามแนวทางปฏิบัติก็จะใช้ทุกแห่งทั่วประเทศไทย
แนวทางปฏิบัติใหม่ที่ออกมานั้น
สำหรับการตั้งจุดตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ของสถานีตำรวจขนาดใหญ่
ก็จะใช้กำลังตำรวจทั้งสิ้นสิบสองนาย
แล้วก็จะมีการกำหนดแผนการปฏิบัติงานที่ชัดเจน
ซึ่งจุดตรวจจะต้องมีป้ายแสดงถึงมาตรฐานการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์
ตั้งไว้ตรงบริเวณใกล้กับโต๊ะตรวจวัด
ในลักษณะที่ผู้รับการตรวจวัดสามารถมองเห็นได้ชัดเจน

รวมทั้งสถานที่ที่จะตั้งจุดตรวจจะต้องมีความสะดวก
มีที่จอดยานพานะของผู้ขับขี่
มีไฟฟ้าสำหรับใช้ที่จุดตรวจตรงนั้น
นอกจากนี้ที่จุดตรวจจะต้องมีแผงกั้น
ที่มีเครื่องหมายจากการจราจรว่าหยุดตรวจ
แล้วก็ในเวลากลางคืนจะต้องมีแสงไฟส่องสว่าง
เห็นได้อย่างชัดเจนไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
ก่อนถึงจุดตรวจให้มีแผ่นป้ายแสดงยศ
ชื่อนามสกุลตำแหน่งของหัวหน้าด่านตรวจด้วยนะคะ
สำหรับด่านตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลรูปแบบใหม่นี้ค่ะ
จะเริ่มทดลองตั้งเป็นครั้งแรกในคืนนี้
ที่บริเวณด้านหน้าสนทองหล่อกรุงเทพมหานคร
โดยจะมีตำรวจชั้นผู้ใหญ่ลงพื้นที่ตรวจสอบความเรียบร้อย
ว่าเป็นไปตามแนวทางที่พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มีการมอบหมายนโยบายไว้หรือไม่นะคะ
หากเป็นไปตามแนวทางก็จะมีการนำเสนอ
เพื่อกำหนดเป็นแนวทางในการตั้งจุดตรวจ
ให้ทุกหน่วยงานที่สังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ